ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะมีรูปปั้นหญิงสาวสวย
ถูกต้นโพนี้โอบรัดเอาไว้อยู่ที่สำคัญรูปปั้นเนี้ย
โชคให้ลาบมาแล้วนะคะคุณ
วัดเจริญศุกร์ ถูกวัดชื่อวัดก็ดีเป็นสิริมงคลแล้วของสวย

ไปถึงวัดเจริญศุกร์แล้วคุณมุ่งตรงดิ่งไปยังต้นโพต้นนี้เลย
อะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าสวยขอไปดูหน่อย
ดูจับจ้องมองดูให้ชัดเจน
จะเห็นนะคะว่าต้นโพต้นนี้มี
มีอะไร มีรูปปั้นผู้หญิง ลักษณะสวยงามเลยนะ รูปปั้น สวย

ตรงปก ชัดเจนแต่ เออโอเค
คุณเคยเจอแบบไม่ตรงปกเหรอ ก็เคยเจอบ้าง

ก็ว่ากันไปอันนี้เป็นการไถ่โทษ
แต่สิ่งนี้คุณมาที่นี่คุณเห็นเลยชัดตรงปกแน่นอน

โอบรัดรูปปั้นนี้อยู่
ลักษณะเหมือนกับว่ากอดเอาไว้เลย

เพราะว่าต้นโพต้นนี้อายุเป็นร้อยปี
แต่เราไม่รู้หรอกว่าเกิดเหตุการณ์ต้นโพรัฐรูปปั้นนี้นานแค่ไหน

ตามลักษณะของต้นโพที่รัดหุ่นเลย อย่างนั้นล่ะค่ะแล้วก็เชื่อว่า ต้นโพมันรัดหุ่นไว้
ผู้หญิงคนนี้หรือรูปปั้นนี้สิงสถิตอยู่ในต้นโพและให้โชคให้ลาบมาหลายงวด
ดังนั้นรอบนี้ชาวบ้านก็มารวมตัวกันทำบุญ
ให้พระท่านทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วสุดท้าย
สุดท้ายของการทำพิธีก็คือจุดประทัดค่ะคุณพันนัดก็พองานนี้

เมื่อกี้ใครบอกว่าพลาดโบ๊ะสุดท้ายของข่าวที่แล้วมาคุณมาดูนี่อันนี้มีให้ดูมีให้ดู

แต่ก็ชัดอยู่อันนี้คุณผู้ชมตลอดข่าวไม่ชอบ

มันก็ต้องสลับสลับกันลางมากไปก็จะโดนเขาบ่นเอา
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ก็เลือนรางอยู่เหมือนกัน
ก็ให้คุณผู้ชมได้ดูไปว่าสุดท้ายแล้วของการทำพิธีเนี่ย

แต่ก็เล่าผมนะผมเล็งอะไรรู้ไหม
แก้วมังกรเนี่ยเอาเขากลับก่อนเลย ล่าผลไม้กลับบ้าน ก็